เหตุการณ์บนท้องถนนเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะฮะ
แถวปิ่นเกล้านะแท็กซี่คันหนึ่งปาดหน้าแล้วขวางรถเมย์เลยนะครับ
โอ้โหหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูคลิปกันก่อนเลยนะครับ

อย่าลงไม่ต้องลงปล่อยมันค่ะ
มัน ดูถ่ายทะเบียนไว้ด้วย
ผม พกมีดด้วยขับรถ

ขนส่งอยู่แล้วพกมีดอะ
พกมีดขับรถไว้
นี่ฮะคือเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของ
คนขับรถกับกระเป๋ารถเมย์

นี่โชเฟอร์เนี่ยเห็นมือนี่อยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ
โชเฟอร์รถเมย์เขาบอกว่านี่พกมีดมาขู่ด้วย
เห็นไหมฮะมายืนโวยวายโวยวายอยู่คือขวางไม่ให้ไป
คือสักพักหนึ่งจะมีคนที่อยู่แถวนั้นพยายามมาช่วยเจรจากลายเกลี่ยนะครับ
สุดท้ายปลายทางของคลิปนี้เนี่ย

คือทางรถเมย์เนี่ยเขาก็นี่ฮะมีคนพยายามเข้ามาช่วยเจรจาบอก
โอ้โหพี่มันกีดขวางทางจราจร
สุดท้ายรถเมย์เขาตัดสินใจยอมถอยหลัง
เพื่อจะเบี่ยงออกขวาแล้วก็ขับออกไป

นี่ตอนที่จะไปแล้วรถเมย์ก็จะไปแล้วนะฮะ
ตัดสินใจถอยหลังก็ได้ ส่วนแท็กซี่คันนี้ก็
โชเฟอร์ก็ขึ้นไปแล้วก็ขับเข้าซ้ายนะ
ก็เข้าข้างทางไป
ก็ไม่มีอะไรฮะเรื่องมันก็จบลงตรงเท่านี้

แต่แบบนี้มันก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมมันก็ไม่ได้หรอกนะฮะ
คือล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับเราก็พยายาม
ไปตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
และไปมีอีกหนึ่งคลิป
นี่ฮะคือคลิปนี้ถูกโพสต์
ในโลกออนไลน์เป็นคลิปก่อนที่ท่านจะเห็น
ตอนที่เขาไปจอดรถขวางกันค่ะนะฮะ
คนขับรถแท็กซี่เนี่ย
ตะโกนด่าคนขับรถเมย์ระหว่างทาง
แล้วมีการท้าทายกันเกิดขึ้น

สาเหตุมันเกิดจากรถเมย์มาปาดหน้าเขาก่อน เขาก็เลยขับรถไปดักหน้า ตั้งใจว่าจะรอให้ตำรวจเนี่ยมาเคลียร์ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ได้ถือมีดไปขู่ด้วย
ผมก็ฝางคือว่าผมรอรอให้ตำรวจมา
มีในคลิปอะค่ะเหมือนพี่มีมีดด้วยไหม

ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรครับคุยกันเรียบร้อยแล้วครับก็ก็คือต่างคนต่างแยกย้ายครับ
ผมก็ไปแจ้งความแจ้งความตอน
อ่าตอนนี้ฮะ

ว่าคนขับรถโดยสารสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถเมย์รถแท็กซี่
มันเครียดแล้วมันก็เหนื่อย
แต่ก็ต้องข่มใจจะมาหัวร้อนกันบนท้องถนน
มันก็ไม่ได้ไงคะมีแต่เสียกับเสียทั้งนั้นเลยอะ
คือสุดท้ายล่าสุดเนี่ยสองฝ่ายเขามาเจอกันแล้ว
คนขับรถเมย์คนขับแท็กซี่ตอนนี้ก็เจรจากลายเกลี่ย
จับมือจับไม้ขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้ว ครับนะคะ